สร้างอาชีพสร้างรายได้จริงมันก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะ
ทั้งเรื่องของการปลูกผักเอ่ยทำขนมขนมอะไรต่างเนี่ยค่ะ
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งไอเดีย
เป็นการประยุกต์เขาเรียกว่าเป็นข้าวแล้วกัน
แล้วก็มาดัดแปลงให้มันเป็นขนม
ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นขนมเบรกเลยค่ะ
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนซึ่งเป็นกลุ่มแม่บ้านน่าสนใจมากคุณผู้ชม
เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์สุราธานีเนี่ย
เขามีการร่วมกับหอการค้าจังหวัดสุราธานี
รวมไปถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ข้าวหอมพันชายา
จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ
ส่งเสริมและพัฒนาการใช้ประโยชน์จากข้าวหอมชายาค่ะ
ตามโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
เนื่องมาจากพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า
กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เป็นการสนองพระราชดำริพร้อมนำขนมพื้นบ้านที่ประยุกต์จากแป้งข้าวหอมชายาเนี่ย
มาทำเป็นขนมเบรกหรือเรียกว่าขนมขนมของว่าง
คุณผู้ชมแล้วก็จะพาไปที่นี่แหละที่ดูที่เขาทำกันอยู่แบบนี้
หนึ่งในนั้นก็ทำเป็นขนมครก

อยู่ที่จังหวัดสุราธานีอำเภอชายานี่แหละ
ที่คุณชนะบอกมีทั้งขนมครกใช่ไหมอันนี้อะไร
ทองม้วนสด เออทองม้วนสด
เป็นทองม้วนสดมะพร้าวอ่อนแล้วก็มีขนมใบบัวอีกด้วยนะ
แล้วก็มีการจัดเป็นอาหารชุดเบรกค่ะ
เป็นกล่องสวยงามมาก
โดยขนมที่ทำขึ้นเนี่ยค่ะจะใช้ส่วนผสมจาก
จมูกข้าวหอมชัยยา
ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองที่ปลูกมานานกว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว

อย่างเช่นมันมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ด้วย
แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสูง
เพราะว่าเราใช้ในส่วนของจมูกข้าวด้วยนะคะ
แล้วที่นี่เขาบอกว่าได้โซโลแกนเลยนะ
บอกว่าออกรวงหอมทั่วทุ่งเวลาหุงหอมทั่วบ้าน
นี่โซโลแกนของข้าวหอมชายาของเขา
นายมานิดหมวดสุกอายุห้าสิบเอ็ดปี
รองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์ข้าวหอมพันชายาเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าชุดอาหารเบรกของที่นี่นะจะเน้นไปที่ขนมพื้นบ้าน
ปกติเราจะเคยเห็นอาหารเบรกเป็นพวกเบเกอรี่ใช่ไหม
ปังบ้างล่ะใช่ค่ะแต่ว่านี่เป็นขนมพื้นบ้านแบบนี้เลยค่ะ
ขนมเนี่ยจะได้จากข้าวหอมพันชายา
แล้วมันก็จะมีความหอมที่แตกต่างมีคุณค่าทางโภชนาการด้วย
เสิร์ฟในกิจกรรมหรือว่างานประชุมต่าง
ในภาพลักษณ์ที่มันสวยงามออกมาเป็นกระทงแบบนี้
ผมว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมนะ เป็นไอเดียที่เก๋มากๆเลย
สำหรับใครที่สนใจอยากจะใช้บริการชุดอาหารว่างอาหารเบรก
ขนมพื้นบ้านจากข้าวหอมพันชายา
และอยากสนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหอมชายานะคะ
คุณผู้ชมติดต่อไปได้เลยที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนอนุรักษ์
ข้าวหอมพันชัยยาหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด นะคะ

เป็นไอเดียดีเหมือนกันนะคุณชนะนะ

ช่วงพักเบรกก็กิน กาแฟกาแฟใช่ไหม ค่ะ ใช่ ใช่
กับขนมไทยหวานหอมมันแบบนี้

แล้วมีการนำเพื่อพวกพืชพันธุ์ธรรมชาติที่อยู่ท้องถิ่น
เอามาทำเป็นขนมด้วย จมูกข้าวไม่ใช่จมูกผมนะ
หมายถึงจมูกข้าวเนี่ยมันมีประโยชน์นะ
ถูกต้องค่ะมีกาบ้านะบำรุงสมองก็มีอีก
กินแล้ว อันนั้นคุณบ้า